กลับมาในช่วงนี้เรื่องราวสนุกสนานยังมีเยอะแยะมากมาย
อย่านิ่งดูด่าหยิบมือถือของคุณขึ้นมาแล้วก็สไลด์หน้าจอ

เป็นการให้กำลังใจก็ได้เป็นการต้อนรับทีมหมูป่าก็ได้

แล้วก็เรื่องราวของสิบสามชีวิต
บอกไว้ว่ามันมีหลายมุมมากนะคะ
มุมนักข่าวเอ่ยมุมทหารมุมตำรวจมุมจิตอาสา
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะเขาแชร์กันในโลกโซเชียล

เขียนความประทับใจถึงหมอภาค
นี่นะคะถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาที่น่ารักที่สุดในโลก

ติดต่อไปหาผู้หมวดหญิงท่านนี้โดยตรงเลย
เพื่อขออนุญาตนำเรื่องราวมานำเสนอ
แล้วจริงเนี่ยผู้หมวดท่านนี้ก็เขียนเรื่องราว
ผ่านทางเฟซบุ๊กตัวเองแล้วเขาก็มีคนแชร์ไปมากมายทีเดียว
ของผู้หมวดแก้มร้อยโทเพศรัชกรหญิงจิตโสพินดำเนิน
หัวหน้าแผนกเพศรัชกรโรงพยาบาล
ค่ายสุรสิงหนาจังหวัดสะแก้วนะคะ

เราก็ขอตัดตอนมาช่วงหนึ่งแล้วกันนะคะ
ก็บอกว่าเห็นข่าวผู้พันภาคเยอะ
ที่นี่มีความประทับใจ
นี่มีความประทับใจตั้งแต่ไปดูงานที่กองพันเสนารักษ์ที่สาม
อยากจะแชร์ในมุมที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่น่ารักมาก

ผู้พันภาคผู้พันที่ห้องทำงานไม่มีแอร์
ไม่ติดแอร์เพราะห้องเหตุที่ว่า
เอาเงินส่วนนี้ไปให้กำลังพล

อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรม

เดี๋ยวมันมีข้อมูลข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะอืม
ข้อสองก็คือบอกว่าถ้าลูกน้องเจอหน้าผู้พันต้องยิ้มให้ก่อน
ทำความเคารพต้องเห็นฟันเท่านั้น
เหรอแล้วถ้าใครฟันฟันไม่มี ยังไง ใส่ฟันปลอม
ก็ให้เห็นเหงือกแล้วกัน ต้องยิ้มสดใสอย่างนี้ ก็คือแบบอยากให้อารมณ์ดีมีความสุข เออเห็นเหงือกก็พอ
ข้อสามนะถ้าเห็นห้องทำงานปิดเมื่อไหร่

แล้วออกกำลังกายที่ว่านี่คือวิทพื้นสองพันครั้ง

ต้องไปฝึกกับผู้พันภาคนี่เลยนะ
เขาบอกว่า สองพัน ครั้งนี่คือเรื่องชิวเป็นเรื่องจริงนะคะ
เพราะว่ากำลังพลในกองพันธุ์ต้องออกกำลังกายสามเวลา

อันนี้คือข้อความประทับใจนะคะของผู้พันท่านนี้นะคะ
แล้วก็ยังมีการเพิ่มเติมด้วยว่าผู้พันภาคหรือคุณหมอภาค
เป็นผู้ที่สอนเสมอว่าพูดอะไรต้องทำให้ได้อย่างนั้น
ที่สำคัญในกองพันธุ์ของหมอภาคนี่นะคะ
มีแต่คนสุขภาพดีไม่สูบบุหรี่มีเงินเหลือ
เพราะผู้พันธุ์ให้นำเงินส่วนที่เหลือไปซื้อฉลากออมสิน

ทุกวันนี้กำลังพลก็เลยมีเงินเก็บมีหนี้ลดลง

ถือว่าเป็นหัวหน้าที่ใส่ใจสุขภาพกายสุขภาพใจ

คนที่ไม่รู้จักไงเขาได้มาเห็นมุมมองของคนที่ทำงานด้วย

คือประทับใจในการปฏิบัติหน้าที่ที่ถ้ำหลวงแล้วเนี่ย
เห็นอีกมุมหนึ่งในการทำงานที่กองพันธ

แชร์กันไปโด่งดังแล้วก็ดังยิ่งขึ้นไปอีก

ลูกน้องเขาก็รักแบบนี้สอนให้เก็บงงเก็บเงินด้วย

เชื่อว่าลูกน้องที่เขาเป็นพ่อบงพ่อบ้าน
มีภรรยาอยู่แล้วเขาน่าจะรู้วิธีการเก็บเงิน

ที่ถ้าเก็บที่ใต้หมอนเก็บที่อะไรอย่างนี้

เราต้องเปลี่ยนที่บ้างนะคะ